ล้านก็มีบางคนสามสิบ
ล้านสามสิบถูกกันทั้งบ้านเอาไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ใครโชคดีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ

หน้าผู้โชคดีคนแรกนี้นะคะ
เอาเงินหกล้านไปนอนกอดเลยก็คือ
นางกาญจนาบัตรสูงเนินนี่แหละ
อายุสามสิบหกปีเป็นชาวบ้านอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิค่ะ
ก็โชว์หลักฐานว่านี่ฉันถูกรางวัลนะคะหกล้านบาท
เล่าให้ฟังบอกว่าฝันฝันว่าได้สร้อยข้อมือทอง
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาทักว่าเออไปทำบุญสิฝันดีแบบนี้นะครับ
เธอก็เลยชวนครอบครัวไปทำบุญที่วัดป่าศิลางาม
หรือว่าวัดเต่าใหญ่จังหวัดชายภูมิวัดดังของที่นั่นแหละค่ะ
แล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าที่เขาขายอยู่ในวัด
ตอนที่ซื้อนางกาญจนาบอกว่ามีอยู่สี่ใบแต่ว่าตัวเองมีเงินอยู่น้อยไง
ก็ซื้อมาใบหนึ่งอ้าวถูกจ้า
แต่อีกสามใบก็ไม่รู้สิว่าใครถูกบ้างใครซื้อไปนะคะ
แต่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้ยืนยันว่าฉันเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ใบนี้นะจ๊

มาดูหนุ่มผู้โชคดีรายที่สองกันบ้าง
นั่นก็คือนายอภิวัตโภษีค่ะอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
นามสกุลคุ้นนะที่ฉันรู้จักหรือเปล่าคุณ

ดิฉันคุ้นว่าคุณพี่เขาจะรู้จักดิฉันเลย
คุณพี่เขาเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เพื่อขอลงประจำวันบันทึกประจำวันบอกว่า
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมเป็นเงินหกล้านบาทเนี่ย คุ้นดิฉันคุ้นว่าแล้ว ใช่ แน่ๆเลยอะ ซึ่งคุณพี่อภิวัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่า โอ้โฮ นี่ ไง เออ
อย่างคุ้นดิฉันคุ้นว่าแล้ว
วัดป่าชัยมงคลจังหวัดขอนแก่น
พอทำบุญออกจากวัดเจอคนขายลอตเตอรี่

ปรากฏว่าถูกไปเต็มเลยหนึ่งใบนะคะ
แล้วก็คิดว่าคงเป็นเพราะว่าอานิสงฆ์ความกระตันอยู่

สังเกตนะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนใหญ่

ก็คือนางสาวรัศดาทวีวันนะครับ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นแม่ค้าขายผัก
อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี
คว้าไปหกล้านบาทครับ

ดีนะไม่ได้ไปฝากน้องใบตองซื้อ

แต่ไม่แน่นะถ้าคุณชนะถูกเนี่ย
แต่ของคุณพี่ท่านนี้เขาซื้อ

ในที่สุดก็ถูกรางวัลดังกล่าวนะครับ
ทีนี้ล่ะสพเคืองในนะครับ
ก็ได้รับแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกให้
เป็นหลักฐานว่าถูกรางวัลดังกล่าว
เป็นที่เรียบร้อยตามภาพนี้เลยครับ

มาต่อกันกับเรื่องราวของนางสาวพิมล
ราชนิยมอายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
อาชีพเป็นแม่บ้านอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรวมสิบแปดล้านบาทค่ะคุณ

พลิกชีวิตสุดเลย๓ใบใช่ไหม

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปดำเนินการรับรางวัลต่อไปค่ะ
นี่คือโฉมหน้าของเศรษฐินีคนใหม่สิบแปดล้านค่ะ

หลังจากที่เห็นว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง

มันไม่เคยรู้สึกมันอธิบายยากนะคุณนะ

เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของความเห็งของ
ถูกกันแบบยกครัวรวมห้าคนนะคะ

มีคนฝันว่าให้ซื้อเลขสองสองเก้าเหมือนกัน

พอไปซื้อก็พบว่ามันมีเลขนี้อยู่ห้าใบ
ยังไงล่ะแบ่งกันแล้วกันนะครอบครัวละใบ
คราวนี้มาตรวจดูอ้าถูกกันยกบ้านสิคะ
ก็เลยได้รับการอำนวยความสะดวกจากคุณตำรวจนี่แหละ
จัดกำลังเอารถตู้ไปรับมาส่งมา

เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาล่อลวงไง

แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็

ผมนี่แหละครับเป็นหนึ่งในครอบครัวยังไง

เดี๋ยวคุณครอบครัวเขาตรงไหน